ตลอดข่าวอาทิตย์นี้ พิธีกรหนุ่มอารมณ์ดีจะพาไปดูการเพาะเลี้ยงกุ้ง lobster น้ำจืด ที่สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำ
เสร็จแล้วแวะรองท้องที่ร้านบาบูแบร์มิลค์ทีกับบรรยากาศน่ารักน่ารัก พร้อมเสิร์ฟกับเมนูเด็ดๆที่คัดสรรจากหลากหลายภูมิภาค
ตบท้ายด้วยข่าวสนุกที่เรานำมาฝากคุณผู้ชม อาทิตย์นี้ สิบสี่นาฬิกาเวลาเดิมนะคะ